ผ่านมาแล้วสองคนที่ได้ทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท แต่ถ้าคุณผ่าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน อย่าลืมผ่านไปหยิบคาราบาวแดงหรือคันโซคูณสองแล้วส่ง
มาลุ้นโชคกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

ร้านสุดท้าย ห้า สิงหาคมนี้

นี่คือวิชาแนะแนว

ที่ผ่านมาไม่เคยรักษาใครได้เลยครับ
คุณคุณครูชิสาครับ
ยแล้วตอนนี้จะรักษาใครเขาได้คะเนี่ย

จะได้มีคนบอกว่าเยี่ยมเยี่ยม
พวกหนูหนูความฝันพวกหนูหนูเนี่ยจะยังไงเนี่ย

ส่วนดิฉันน่ะไม่ยากเลย
อยากเป็นคนสวยและรวยมาก
ความฝันแต่ละคนที่พูดมาไม่ยากนะจ๊ะ

บอกเลยว่าเพียงแค่ส่งฝาคาราบาวแดงและคันโซคูณสองมาในกิจกรรมนี้นะคะ
ง่ายเลยเขียนบีบส่ง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
แล้วผมจะเป็นยูทูปเบอร์ได้ไงครับคุณครูชิสา
มันไม่ได้ยากเลยนะจ๊ะเพราะว่าเธอนี่นะต้องมีโอกาสลุ้น
หนึ่งสองห้า เอาขี่ไปไหนก็รอ จะ ขับไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูเท่ดูดี อ่า
แล้วเธอก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไงไปทำคลิปทำคอนเทนต์ตามที่ต่างๆ
รับรองเลยนะว่ายอดวิวยอดปังมีรายได้ดีแน่นอน
ดีแล้วแล้วหนูอะคะหนูอยากเป็นคนสวยและรวยมากอะค่ะครู
โอ้โหมันไม่ได้ยากตอนนี้เธอสวยแล้วนะ

มันไม่ยากเหมือนกันเพราะว่าเบาแดงเขาจับแจกทอง
มูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
แล้วครั้งต่อไปนะวันที่ห้าสิงหาคม
สุดยอดเลยมอบโอกาสดีๆให้คนที่มีความฝันนะคะ
แล้วก็เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้
รวมถึงคนที่อยากรวยเป็นเศรษฐีทองล้านเหมือนฉันด้วย
แต่บอกเลยก่อนอื่นเลยวันนี้ไปลุ้นกันดีกว่า
โกยกันเลย
โอ้โห

ยินดีด้วย
ผู้โชคดีได้แก่คุณสมคิดรถเผือกจากจังหวัด
พิษณุโลก เห็นไหมเห็นไหมว่าเป็นผู้โชคดีง่ายๆเพราะเราจับจริงแจกจริงส่งจริงก็ได้จริง
สุดยอดเลยย้ำนะเขียนบีบส่งนะครับและที่สำคัญคาราบาลแดงเขายืนราคาสิบบาทเพื่อคนไทยทุกคน

ก็ส่งกันมาเยอะจะได้มีสิทธิ์เยอะได้มีลุ้นมากๆกับการลุ้นทองมูลค่าเป็น ล้าน หนึ่ง ล้านบาท
ล้านบาทเลยนะรวมไปถึงมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะและที่สำคัญนะคะส่งมาได้ง่ายมากเลยตามที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้
แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าทำยังไงไปฟังกติกาชัดๆอีกครั้งหนึ่งเลย
ติการลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะและย้ำตรงนี้เลยนะว่าคุณผู้ชมยังสามารถส่งมาได้ทั้งฝาคันโซคูณสองและฝาคาราบาวแดงมาร่วมชิงโชคกันนะคะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เท่านั้น